คุณผู้ชมครับโจเถื่อนโชว์ศักดาซัดอริยี่สิบลุมหนึ่ง
ไปสู้อะไรเขาอะเหตุเกิดขึ้นที่หน้าเวทีหมอลำที่จังหวัดนครพนม
สลบไปเลยไอ้หมอนี่อายุยี่สิบสองปีคนเดียวเนี่ยนะครับ
ฟื้นขึ้นมาถามแจ้งความไหมไม่แจ้งอะเอาทำไม

วัยรุ่นยี่สิบกว่าคนได้คุณผู้ชมครับ
รุมคู่อริคนเดียว โอ้

คือผู้ชายอายุยี่สิบสองปีคุณผู้ชมถูกต่อยถูกเตะเห็นไหม
มีจังหวะนึงนี่ดูนี่ครับจังหวะนี้แหละครับ
ซ้ายเข้าไป น่าจะเข้าต้นคอฮะล่วงครับล่วงเสร็จปั๊บโดนเตะหัวซ้ำอีก โอ้
โอ้ใจทำด้วยอะไรคนเตะนะ
จนสลบครับคุณผู้ชมครับระหว่างเกิดเหตุก็มีตำรวจเห็นไหม
ตำรวจเข้ามาเนี่ยแต่กว่าจะระงับเหตุได้ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงไม่น่าเชื่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาครับเกิดเหตุหน้าเวทีหมอลำนะครับ
เป็นหมอลำดังด้วยนะในงานบุญประเพณีประจำปีนะครับ
ที่วัดบ้านทรงหมู่ห้าตะบลนาแก่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับ
พันตำรวจเอกพานุศักดิ์เสมอศรีท่านผู้กำกับการสภ.นาแกสั่งการ
ชุดสืบสวนคุณลงเลยไปหาตัวผู้ก่อเหตุมานะ
เนื่องจากในระหว่างที่เข้าระงับเหตุมีตำรวจบางนายก็ถูกลุกหลง
โดนทำร้ายไปด้วย ส่วนผู้เสียหายหลังจากออกจากโรงพยาบาลครับนะครับ
อาการปลอดภัยแต่ แต่เขาไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เพราะอะไรอะครับไอ้หนุ่มเพราะอะไรโหพี่ผมกลัวจะโดนอีก
ผมกลัวจะโดนหมายหัวนะครับคือตำรวจบอกว่าถ้าทางผู้เสียหายนะ
ไปแจ้งความตำรวจพร้อมจะดำเนินคดีนะ เฮ้ยหนุ่มต้องตัดสินใจนะนะครับ
คือไม่แจ้งก็อาจจะโดนอีกหรือเปล่า หรือถ้าแจ้งแล้วอาจจะไม่โดนหรือเปล่านะครับ
ตัดสินใจดีครับตำรวจเขาจะพร้อมช่วยอยู่นะโอ้โหเตะสลบเลย